คุณผู้ชมค่ะสดใสขึ้นเยอะเลย
เขากลับมาแล้วแต่มาคราวนี้บอกเลยว่ามาพร้อมลูกอ้อนชุดใหญ่
กับเพลงที่มีชื่อว่ารบกวนเอ็นดู
จะอ้อนแฟนคลับขนาดไหนบอกเลยปล่อยของวันนี้
วันแรกและไทยรัฐบันเทิงของเราที่แรกเลย
ดีใจ ที่ได้เจอ
ที่โลกหมุนหมุนเธอเข้ามาหา
ทั้งเฟซทั้งหน้าไอจีกดไลค์ทันทีที่เธอโพสต์มา
รอยยิ้มจากเธอเข้าตาสะเทือนอกซ้าย
อยากแชท ด้วยได้ไหม

เอ็มหัวใจไปผูกพัน
สตาร์ทกันแบบใสๆแต่จะเร้าใจถ้าหากคบกัน
ทุกแอป add เธอทุกอันแชท on เปิดไว้
ในหัวใจเธอนั้นยังไม่มีใครใช่ไหม
ถ้างั้นก็อยากขอร้อง
อย่าเพิ่งมองใครที่ไหน
เอานิดเดียวก็พอค่อยๆดูใจ
ฉันไปก่อนเนาะแค่เธอเปิดใจ
ได้ไหมได้ไหมถ้าเธอจะเมตตา
รบกวนให้เธอเอ็นดู สักหน่อยหนึ่ง
รบกวนชี้ทางไปถึงใจเธอหน่อยหนึ่งนะ
ถ้าฉันทำตัวน่ารัก อยากให้เธอลองพิจารณา
จะเป็นเด็กดีให้เธอเลยสัญญา
นะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะนะ

วันไหนจะเศร้าน้ำตานองจะร้องเพลงปลอบเธอ
โอ โดเรมีฟาโซ
ลาลาลาลาลาลา ลา
ในหัวใจเธอนั้นยังไม่มีใครใช่ไหม
ถ้างั้นก็อยากขอร้อง

ก็พอค่อยๆดูใจฉันไปก่อนเนาะ
ค่เธอเปิดใจ
ได้ไหมได้ไหมถ้าเธอจะเมตตา
รบกวนให้เธอเอ็นดู สักหน่อยหนึ่ง
รบกวนชี้ทางไปถึงใจเธอหน่อยนึงนะ
ถ้าฉันทำตัวน่ารัก อยากให้เธอลองพิจารณา
จะเป็นเด็กดีให้เธอเลยสัญญา นะ
นานานาแบบว่าให้ลองมารักกัน
ชอบเธอที่สุดปักหมุดไว้ที่เธอ
ได้ไหมถ้าเราจะรักกัน

แต่ละคนหล่อยิ่งกว่าเดิมอีกคราวที่แล้วเขาก็มาแต่คราวนี้กับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดเลยรบกวนเอ็นดู
บอกนิดนึงพูดถึงเพลงนี้นิดนึงละกันความพิเศษเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงแรกของเราในโปรเจกต์เลยนะครับ ค่ะ
พวกเราเข้าค่ายมากับอากอตนะฮะต้องเป็นเพลงที่อากอตแต่งไว้ค่ะ
คือจริงแต่งขึ้นมาเป็นเพลงแรกแต่ปล่อยมาเป็นซิงเกิลล่าสุด
แต่มาออกอากาศที่บันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกของคุณ

เมื่อกี้ได้บอกว่าอาก๊อตเนี่ยเขาเป็นคนแต่งให้ทั้งเพลงเลย

น่ารักมาก ๆ เลยและที่สำคัญนี่คุณ ผู้ชมดูซะก่อน เอ็มวี เขาไม่ ธรรมดาเขาอุ้ย ไปถ่ายชิ บูย่า เลยเห รอ

ลิเกกลางชิบูย่าเลย นิดนึงแล้วกันถึง เอ็ม วี ไม่ธรรมดา ญี่ปุ่นเลยอะ

เพราะว่าคือใครเห็นก็แตกตื่นเพราะว่าเราเนี่ย
ชุดเต็มชุดเต็ม ใช้คำว่าแตกตื่น

ด้วยความที่เพชรมันวิบวับแล้วก็แสบตาคนญี่ปุ่นมากๆครับใช่ไหม
ก็คือเราต้องรอแบบว่าความตื่นเต้นนะฮะ ค่ะ
ติดไฟแดงปุ๊บรถห้ามวิ่งใช่ไหม
เราก็รีบกันเลยห้า สี่ สาม สองถ่ายบางช็อตก็ได้บางช็อตก็ไม่ได้

แล้วมีคนเขามาขอถ่ายรูปบ้างไหมสาวญี่ปุ่นว่าอุ้ยอยู่ใส่ชุดอะไร
ใส่ชุดยูกะตะมาขอถ่ายรูป

ก็อันแรกเลยครับคือไปเขาใหญ่ ใช่ครับ เขาใหญ่

รวมไปถึงเสื้อผ้าวันนี้คือจี๊ดทุกคนคุณผู้ชม
แล้วนอกจากสีสันเสื้อผ้าอะไรแล้วนะ
ลีลาก็จี๊ดไม่ธรรมดา

หลายคนตะลึงมากโชว์ให้เอ่ยดูเนี่ย

ด้วยเพลงนี้
อายุควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตาปิดปิดเฮ้ยปิดปิดปิด

ไหนไหน ขอดู หน่อย น้อง อายุสาม ยังยังมามา มา

งั้นขอโชว์ลีลาความพริ้วของเพลงนี้ให้หน่อยได้ไหม

สายสิญจน์เข้าแจ๊กกะลีนหน่อย
รบกวนให้เธอเอ็นดู

รบกวนชี้ทางไป
ใจเธอหน่อยนึง

ถ้าฉันทำตัวกระดิกนิ้วน่ารัก กระดิ่ง

อยากให้เธอลอง กระดิกนิ้ว พิจารณา

จะเป็นเด็กดีให้เธอเลยนิ้วก้อยมาไป
นานานานานา
แบบว่าให้ลองมารั

ใครเต้นได้ก็ได้นะเต้นไม่ได้แล้ว

รอบ แน่นอนเออเพลงนี้น่ารักจริง ไปดูเยอะ

ตั้งแต่วันแรกที่ได้เข้ามาในค่าย
แล้วผมเข้ามาสุดท้ายด้วยก็แบบแบบ

แล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบว่า

แล้วก็ อยากให้ อยากให้แฟนๆนะครับ ขี้อ้อนเนาะ เหมาะกับ

ที่เราตั้งใจกันทำผลงานทุกอย่างนะครับ

นิวคันที่บอกว่าโดนัทยังมีรู้

นักก๊อตหน่อยนักก๊อต นักก๊อตว่าไงบ้างคะกับเพลงนี้
จริง นอกจากแต่งแล้วควบคุมการผลิตแล้วแล้วเขายังมีคำแบบว่าสอนอะไรพวกเราเพิ่มเติมอีกไหมคะ

ข้นขนาดนี้นะ ค่ะไหนๆก็ชื่อเพลงรบกวนเอ็นดูเนาะ ให้ จ้ะ
ฟนๆ อ้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอะแต่ละ คนค่ะ เออฝากผลงานเลย เริ่ม จากที่น้องเล็กก็ได้ค่ะ น้องติน

ก็ รบกวนให้เธอเอ็นดู สักห
เอ้ย เอ็มโบต่อเลยค่ะเอ็มโบ

เฮือ เฮือ มาเถิดแม่เนื้อ
อนวล กีตาร์ค่ะ

ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับ

เด็กๆน่ารัก เราต้องเด้งแล้วนุ เอาเป็นว่า เราต้องเด้งแล้วนุ ต้องเด้งแล้ว
หากฉันทำตัวน่ารัก
อยากให้เธอลองพิจารณา
จะเป็นเด็กดีเธอเลยสัญญา นานานานานา แบบว่าให้ลองมารักกัน อ่า อ่า

เด้ง แหมลีลาดีเพลงก็พอขนาดนี้นิดนึงก็แล้วกันสุดท้ายแล้ว
ฝากผลงานนี้นะคะให้กับแฟนๆนิดนึงก็แล้วกันค่ะ ค่ะ
ก็ฝากผลงานล่าสุดของพวกเราด้วยนะครับ รบกวนเอ็นดูนะครับ
รับชมได้แล้วนะครับ ทาง YouTube Grammy Gold Official
ค่ะ ใช่นะคะ วันนี้ขอบคุณสี่หนุ่มวง New Country ด้วยนะคะ